แต่ผู้ชายคนนี้คือถ้าเป็นพี่ปุ้ยอาจจะต้องเรียกลูกสาว

รอตรวจวัดแอลกอฮอล์อยู่คุณผู้ชม

ก็ตรวจวัดแอลกอฮอลอยู่เขารอคิวอยู่
แล้วเขาบอกตำรวจอะเป่าก็เป่าเลย
ถ้าเมาก็คือเมาลองไปดูหน่อยฮะ สวัสดีค่ะ อย่ามาแตะฉันนะ เป่าไปเลย ก็เป่าไปเลยเมาก็คือเมา อย่ามาแตะฉันนะ อย่ามาแตะฉัน
อย่ามาแตะฉัน อย่ามาแตะฉัน

เนี่ยนั่งท้าทายตำรวจเลยอะ
ข้างหลังนั่นก็คือเพื่อนเขาก็กำลังให้ตำรวจวัดแอลกอฮอล์อยู่นะ
ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนั้นคัน

เป่าสักทีเหตุเกิดที่ด่านตรวจเมาแล้วขับของตำรวจสภเมืองนครราชสีมาครับ หลังจากคลิปนี้คุณผู้ชมฮะ ผู้ชายคนนี้เขาโพสต์อีกคลิปหนึ่งเฉลยเหตุการณ์ว่าทำไมเขากล้าท้าทายตำรวจแบบนั้นแล้วก็มีการบอกว่าห้ามตำรวจมาแตะตัวเขานะ

นี่ฮาว เอาลงโซเชียลด้วยนะ

สวัสดีค่ะ ไม่มีลมผ่านสักแอะเลย

เร็ว เป่านะเป่ามือผมดิเป่ามือผม

เออเออก็โดนจับไปเลยสิคะ

เป็นผู้โดยสารไม่ได้เป็นคนขับ
ส่วนเพื่อนที่เป็นคนขับเนี่ยก็เลี่ยงอยู่

แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับนะครับโดน

ต้องประกันตัวแล้วก็ไปขึ้นศาลตามระเบียบนะ